ลายไทยส่วนหนึ่งแม้จะเรียกว่าลายไทยแต่ก็มีที่ดัดแปลงมาจากศิลปกรรมของต่างชาติเช่นจีนขอมเขมรและอิหร่าน
ถ้าใช้เขียนเพื่อแบ่งภาพเป็นตอนในจิตรกรรมฝาผนังหรือจิตรกรรมภาพพระบท
คือผืนผ้าที่มีภาพวาดพระพุทธเจ้าเพื่อแขวนไว้บูชา
มักจะวาดลายห่อเป็นแถบพลิ้วสะบัดคล้ายริบบิ้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน